ไปต่ออีกหนึ่งข่าวค่ะนี่เรื่องราวของครอบครัว

คุณหนุ่มสอนรามแล้วก็คุณนิโคเทริโอนะคะ
บอกเลยว่านาทีนี้ขอยกตำแหน่งแฟนดีเด่น

เพราะว่าอะไรนอกจากจะใส่ใจคุณนิโคแล้ว
ยังเผื่อความเอ็นดูไปให้กับน้องทิกเกอร์ด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะบอกเลยว่าขอยกตำแหน่งว่าที่ลูกเขยดีเด่น
ให้อีกหนึ่งตำแหน่งก็แล้วกันนะคะ

พาคุณแม่มายุรีคุณแม่ของคุณนิโคเนี่ยนะ

ขออภัยค่ะเมื่อคุณสอนรามนะคะพาคุณแม่มายุรี
ไปร่วมแฮปปี้เบิร์ตเดย์คุณแม่พรทิพย์

ที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ
พร้อมกับโพสต์ไอจีเป็นภาพสองสาวแม่ลูก
ตามด้วยข้อความโวยพรแบบสุดประทับใจเลย

ก็ตรงคำที่ว่าพระเอกหนุ่มเรียกคุณแม่ของหวานใจว่า

ก็เป็นวันเกิดของคุณแม่คุณนิโคนะคะ
คุณสอนรามเนี่ยก็ยกครอบครัวเลยนะไป happy birthday
ก่อนหน้านั้นค่ะเป็นวันเกิดของคุณแม่ของคุณสอนราม
คุณนิโคเองนะก็พาคุณแม่ไปแฮปปี้เบิร์ตเดย์
ไปร่วมทานข้าวด้วยกันเหมือนกัน

มีการร่วมทงร่วมคิดกินคนกินข้าวกัน